ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จะไม่กลับหลัง
ถ้ายังไม่ได้ ดี
เก็บถ้อยคำนี้
จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอ
บอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่ง
เพื่อทางเส้นทางกลับนา

ชีวิตตัวน้อยของเราน้องจอยฟังเสียงดูแล้ว
เสียงเป็นสำเนียงออกลูกทุ่งแน่นอนนะครับ ร้องเพลงใช้ได้ครับ เพลงนี้หมื่นนึงเลยนะถ้าทำได้ ถ้าเพลงนี้ได้เพลงแรกนี่ถือว่าได้ไถ่ที่ ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยนะคุณย่าเพราะว่าจำนองไว้สองหมื่นนะคะ ทุกคนเอาใจช่วย ให้ผ่านเพลงแรกให้ได้
อย่างน้อยมีเงินสะสมนะครับ

มาดูกันครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ

น้องจอยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับ

น้องจอยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

สัญญากับใจนะครับของจอมขวัญกรยานะครับ
ก็เป็นเพลงแรกของน้องจอย

ตอนนี้คุณย่าเนี่ยได้เบี้ยอย่างชีพหกร้อย
คุณตาได้เจ็ดร้อยเท่ากับว่าเดือนหนึ่งได้๑๒๐๐

ย่าจะได้ถ่ายที่คืนแล้วนะครึ่งหนึ่ง
ทีนี้ปู่กับย่าตอนนี้จอยรู้ไหมคะว่าปู่กับย่าอายุเท่าไหร่แล้ว
ปู่อายุเจ็ดสิบย่าอายุหกสิบหกปีค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมปู่กับย่า

จากปวดขาแล้วมีอื่นแทรกซ้อนไหม?

มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่เนี่ยค่ะ
ทีนี้ต้องเลี้ยงหลานสามคน

เดือนนึงต้องจ่ายอะไรบ้างคะคุณย่า

ค่าน้ำค่าไฟ
แล้วก็น้องจอยไปโรงเรียนค่ะ
ปกติไปโรงเรียนได้ตังค์กินขนมกี่บาท

เช้านี่ทานที่ไหนทานที่บ้าน

เดี๋ยวอีกสามคนเนี่ยก็ไม่นานแล้ว
ใบเตยกับใบตองนี้ไปโรงเรียนหรือยัง

แล้วอย่างนี้ค่าขนมเขายังไงค่าใช้จ่าย
ขนมเขาสองคนก็วันละยี่สิบบาท

วันหนึ่งตีละร้อยหนึ่งที่ต้องจ่ายแน่

มีอื่นอีกไหมคะรายวันที่จะต้องจ่ายในบ้าน

เฉพาะสองร้อยบาทค่ะทั้งซื้อกับข้าวด้วย ก็ ไม่พอก็ต้องพอค่ะ แล้วอย่างนี้พอเหรอคะคุณย่า เพราะว่าเราต้องใช้จำกัดค่ะ

บางครั้งก็ไปขอเซ็นร้านค้าเขาก่อนค่ะ
พอได้ให้หลานกินนี่แหละค่ะ
คือเรื่องอื่นไม่ต้องคิดเลยคิดแต่เรื่องกินนี่แหละ
ที่เป็นภาระหนักของทางบ้าน
งั้นต้องใช้พื้นที่บนเวทีร้องได้ให้ร้านของเรา

เพลงที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้เป็นเพลงที่มีค่าอย่างยิ่ง
เพราะว่าเป็นเพลงที่มีมูลค่าสองหมื่นบาทนะคะน้องจอยคุณย่า
เพลงนี้ถ้าทำสำเร็จหมายความว่าสามารถไปถ่ายถอนที่ได้เลย

แล้วเพลงต่อไปก็จะได้เก็บไว้เป็นค่าอาหาร
ค่าน้ำค่าไฟและทุนการศึกษา
ใช่ค่ะ
เอาละครับจอยตอนนี้มีแน่หนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าถึงแม้จะร้องผิดในเพลงที่สองเนี่ย
ก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นก็ยังเหลือห้าพัน

สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ

เพลงนี้ สองหมื่นลูกถ่ายที่ได้เลยตามที่หนูฝันไว้

เป็นที่แห่งความทรงจำระหว่างหนูกับพ่อ

ฟังอินโทรไปแล้วมันยากง่ายอย่างไรสำหรับเราบ้าง

อย่างแรกมีสิทธิ์ที่จะหยุดได้แล้ว
ถ้าไม่อยากแข่งต่อไม่อยากเสี่ยงใดทั้งสิ้น
ก็บอกว่าหยุดและรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าร้องผิดอย่างที่บอกหนึ่งหมื่นเหลือห้าพัน
แล้วตัวช่วยก็ยังมีสิทธิ์ใช้อยู่เหมือนเดิม
ยังครบทั้งสามแผ่นป้ายที่เราให้สิทธิ์ใช้นะครับ

เพราะฉะนั้นตัดสินใจทีละขั้นละขั้น

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

น้องจอยครับจะสู้หรือจะหยุด

บ

อันนี้สำคัญนะถ้าทำได้นะครับสองหมื่นบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

ได้ไว

ไม่ว่าหนึ่งบาท หรือห้าบาทหรือว่าสองหมื่น

มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

สองมือกราบลงที่ตรงหัวอา แทบบาทยาโม ที่ล้านเติบโตเพราะพรแม่ย่า
อีสานจากมิตรลวงหวานบ้านป่าเพื่อ
ก้าวเข้ามาเป็นศิล
ปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก
เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน
บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลว
บาทยากจน คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ พังอาจ
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหวใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาเทพจาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตางาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
อยู่อีสานเป็นหลานย่าโม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง